ทีนี้จะพาไปดูคลิปจากโลกโซเชียลบ้าง
วันนี้มี สาม เหตุการณ์ที่จะให้คุณผู้ชมได้ดู
แต่เหตุการณ์แรกเดี๋ยวให้ไปดูก่อน
ปั่นค่ะเขาปั่นจักรยาน
แต่เขามีวิธีการช่วยผ่อนแรง

ไปดูกันใช้วิธีไหนนี่ ดูสิ
เห็นบ่อยนะไม่ว่าแต่ส่วนใหญ่เห็นกับรถอะไรไหม
รถจักรยานยนต์ด้วยและจักรยานด้วยแบบนี้นะครับ

ใช่คือเขาไปขับจี้แบบจี้ท้าย
รถพ่วง สิบล้อแบบกระชั้นชิดแบบนี้

หนึ่งหลบแดดค่ะเพราะแดดมันก็แรงอะ
ใช้เงาของรถพ่วงบัง
สองคือเขาใช้เหมือนกับแบบเป็นแรงดูดอะคุณ
คือทำให้คนปั่นจักรยานเองก็เบาแรง
แล้วเห็นไหมคนที่เขาขับรถมาตามหลัง
เขาเห็นแบบนี้เนี่ยจริงมันเป็นอันตรายนะ
คือนอกจากเป็นอันตรายต่อคนที่ขี่จักรยานแล้วเนี่ย
ยังเป็นอันตรายต่อคนใช้รถใช้ถนนคนอื่น

ซึ่งผู้โพสต์เนี่ยเขาก็ระบุข้อความเอาไว้ว่า
ขี่แบบนี้จะทำให้คนขับเขาเดือดร้อนเปล่า
ถ้าเกิดรถพ่วงเบรกกระทันหันขึ้นมา
เพราะอย่างที่บอกว่าเขาอาศัยแรงดุจากรถพ่วง

นี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่น แดงที่เราชี้อยู่ด้านบนจอค่ะ คือเขาขับรถมา
เป็นกล้องหน้ารถ เป็นช่วงที่กำลังโอ้โหเป็นช่วงที่กำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าก่อนถึงถนนมิตรภาพ
แผ่นปูนมันก็ตกลงมาบนถนนเนี่ยดูจังหวะเนี้ย ครับโอ้
เกือบจะทับรถที่วิ่งมานะคะทีนี้ผู้สื่อข่าวเห็นคลิปนี้
ก็เลยติดต่อไปยังคนโพสต์คลิปคือนางสาวสุวดีอรัญวาส
อายุ สามสิบเก้า ปีก็เล่าให้ฟังค่ะ บอกว่าเหตุการณ์เนี้ย
เกิดขึ้นตอนแปดโมงเช้าเลยตอนนั้นเนี่ยรถกำลังติดเลยนะคะ
รถก็ค่อยๆเคลื่อนตัวได้ช้าๆแล้วเธอเนี่ยขับตามหลังรถเก๋งสีขาว
คันในคลิปมาจังหวะนั้นน่ะดูสิแผ่นปูนเนี่ยมันหล่นลงมา
เสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยอะค่ะแล้วรถของเธอนะ
ขับตามมามาด้วยกันหกคนเกือบโดนแผ่นปูนเนี่ยมันตกมาแต่
แล้วก็กระเด็นใส่เหมือนกันแต่อย่างหนึ่งที่เธอรู้สึกว่าไม่โอเค
ไม่พอใจเลยก็คือพอเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะเธอก็เอารถของเธอไปจอด
แล้วก็เดินลงมาแต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ของบริษัทก่อสร้างเนี่ย
มาขอโทษมาพูดถึงเหตุการณ์มาอธิบายถึงอุบัติเหตุเลย
คือเจ้าหน้าที่ของบริษัททำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ครับ
ออกมาเก็บเศษปูนออกจากถนนเท่านั้นเธอก็เลยบอกว่าเรื่องนี้
แม้จะไม่มีใครเป็นอะไรก็ตามแต่อยากให้บริษัทเนี่ยออกมาขอโทษกันหน่อยนะคะ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุโอ้โห
ดูสิมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เกิดขึ้นบนถนนสี่แยกเนิน
หินที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีนะคะ ใช่ ผู้ได้รับบาดเจ็บนะ
เจ้าของคลิปเนี่ยไปเจอเหตุการณ์พอดีเป็นรถบรรทุกพ่วง
รถบรรทุกเนี่ยนะคะพุ่งชนกับรถกระบะแล้วเสียงดังมากตอนที่เจอค่ะ
ในรถกระบะเนี่ยนะมีเด็กหลายคนเลยนั่งรถมาด้วย
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บร้องกันโอดโอยค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปนี้
จังหวะนี้พร้อมกันหน่อยนะคะ
เกิดเหตุรถชนตรงสี่แยกเนินหินนะครับ
นี่ไฟแดงไฟแดงหลุดออกมาเลย

โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยคนที่เขาไปเจอเหตุการณ์เขาก็บรรยายเหตุการณ์นะคะ
เพราะว่ารถบรรทุกเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมาอัดรถกระบะที่มีเด็กอยู่ในรถด้วย
แล้วอีกฝั่งหนึ่งมันก็เป็นเสาไฟจราจรนะคะเห็นไหมไฟแดงเนี่ยร่วงลงมาเลยครับ
ซึ่งรถคันนี้เนี่ยมีเด็กหลายคนแล้วเด็กก็ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในกระบะรอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือนะคะ
ซึ่งคนที่เขาไปเจอเหตุการณ์เนี่ยเขาไปเจอจังหวะช่วงนี้แต่เขาไม่ได้อยู่รอจนจบ
เขาก็เลยไม่รู้ว่าอาการเด็กที่ได้รับบาดเจ็บแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ครับ
อันตรายนะช่วงนี้ในการขับรถขับรานะครับ